มีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสามคนไปจี้เพื่อที่จะชิงพระเกี้ยว

ของเด็กนักเรียนโรงเรียนบดินเดชา
ปรากฏว่าจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะทำไปเพราะความคึกขนองค่ะ

อะไรอะ
นี่แหละค่ะคือคลิปภาพเหตุการณ์

ที่บันทึกภาพเอาไว้ได้มากันสามคน
นะคะแล้วก็ไปจี้นะคะ

ที่กำลังเดินออกจากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับ
จะไปตึกการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
ตอนแรกเจอสองคนมายืนดักอยู่
แล้วคนที่ใส่หมวกกันน็อกมากระชากคอเสื้อ
เด็กที่ตัวใหญ่กว่าก็ยื่นมือไปค้ำคอไว้

อีกคนนึงที่ใส่หมวกแก๊ปกับหน้ากากอนามัย

เหตุการณ์ก็จบลงอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละนะคะ
คือทีมข่าววันนี้ลงไปที่พื้นที่โรงเรียนบดินเดชา

อยู่ด้านหลังห่างจากประตูทางเข้าโรงเรียนไปประมาณห้าร้อยเมตร
ตรงนี้เป็นทางสัญจรเข้าออกภายในซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง
ทางรองผอนะคะคุณสุพัฒน์อัจจริตบอกว่า

เพราะว่าครั้งนี้รุนแรงเนื่องจากมีอาวุธด้วย
แล้วตอนนี้เด็กก็ยังตกใจอยู่นะคะ
แต่ว่าทุกคนยังมาเรียนตามปกติ
โรงเรียนประสานกับตำรวจให้มาตรวจรอบโรงเรียน
ในช่วงเลิกเรียนเพื่อเพิ่มความปลอดภัย
โอ้ตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งก่อนเข้าเรียนทั้งเลิกเรียนนะคะ
ก็เป็นจุดที่ต้องช่วยกันเฝ้าระวังเลยค่ะ
เราได้คุยกับนักเรียนคนหนึ่งนะคะ
บอกว่ารู้สึกกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อแม่กับครูก็เตือนนักเรียนว่าช่วงเลิกเรียน

เพื่อป้องกันอันตรายจากคนร้ายค่ะ

เขาอาจจะไม่ได้แค่อยากขอพระเกี้ยวเฉยๆก็ได้ เพราะว่ามัน เขาอาจจะแบบมาขอสี่สิบ
ซื้อต่อก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าหวังจะมาทำร้ายด้วยหรือเปล่า อืมค่ะทีนี้น้องคนนั้นเนี่ย ส่วนตัวเราทราบข้อมูลไหมเขามีปัญหาหรือเปล่า อาจจะมีส่วนเลยครับ เออ โหไม่น่ามีปัญหา
เพราะว่าถ้ามีปัญหาเขาก็อาจจะคุยกันก่อน

เรื่องนี้นิ่งนอนใจไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเด็กไปเรียนหนังสือกันทุกวันนะคะ
ล่าสุดช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจสนวังทองหลางปรากฏว่าจับได้แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะวัยรุ่นสามคนที่ก่อเหตุไปจับได้ที่บ้านพักย่านรามคำแหงพร้อมกับของกลาง
อาวุธมีดรถมอเตอร์ไซค์ที่ก่อเหตุเสื้อผ้าที่สวมใส่ด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่นผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่เข้าสอบปากคำด้วยตัวเองนะครับ
ปรากฏว่าสามคนนี้เนี่ยมียังเรียนหนังสืออยู่สองคนนะคะ
อีกคนนึงไม่ได้เรียนก็สารภาพว่าก่อเหตุจริง
แล้วทำไปเพราะความคึกขนองอยากจะได้พระเกี้ยวไปติดเสื้อ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมาก่อเหตุคุณผู้ชมค่ะ
รับสารภาพบอกเสพน้ำกระท่อมไปด้วย นี่ค่ะ อืม
ก็แจ้งข้อหานะคะร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมียานพานะ
และพยายามทำร้ายร่างกายแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
หนึ่งในเพื่อนสนิทของผู้ก่อเหตุบอกว่าปกติแล้วกลุ่มของพวกเขาเนี่ย
จะไปตระเวนไถเข็มกลัดของแต่ละโรงเรียนเขาก็เคยก่อเหตุเหมือนกัน
แล้วพอได้เข็มกลัดมาก็จะเอามาติดเสื้ออวดโชว์กันในกลุ่มเพื่อน
มันเป็นความรู้สึกภูมิใจเท่นะคะทุกครั้งที่ไปตระเวนก่อเหตุ
ก็จะต้องการเฉพาะเข็มกลัดเท่านั้นเรื่องอื่นไม่เคยสน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งช่วงหลังเลิกเรียนนะคะ
ก็คงจะต้องมีการเพิ่มการตรวจตราเฝ้าระวังเด็กกันมากขึ้นด้วยค่ะ